ไปป่วนสนามกับสีสันกองเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยและทีมชาติเมียนมา
แล้วไปพูดคุยกับนักกีฬาเพาะกายฟิตเนสสุดล่ำ

ใช่คือเป้าหมายผมจากเอเชียเราก็อยากเป็นแชมป์โลก
เพราะจากแชมป์โลกก็เป็นแชมป์จักรวาล
นึกว่ามีปืนคนเดียวใช่ไหมเรา เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หาขนาดนี้เนี่ยจะพลาดได้